ทีนี้มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เราเล่าไปเมื่อวานนะคะ
ในพื้นที่ของตำรวจสพท่าแซะจังหวัดชุมพร
คือทางตำรวจสพท่าแซะได้รับแจ้ง
ว่ามีคนไปเจอศพผู้ชายคนนึงลอยอยู่ในคลอง

เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบปรากฏว่าศพนี้เนี่ยเป็นศพของนายวินัย
ซึ่งภรรยาของนายวินัยเคยไปแจ้งความกับตำรวจเอาไว้ว่านายวินัยหายออกไปจากบ้าน
แล้วหาไม่เจอสุดท้ายเนี่ยค่ะมาเจอเป็นศพอยู่ในคลอง
จากการตรวจสอบสอบสวนสอบสวนก็รู้ว่าคนก่อเหตุเป็นสองพ่อลูก
ถือว่าเป็นเศรษฐีเลยนะเป็นเจ้าของสวนทุเรียน
สองพ่อลูกจ้างนายวินัยให้ไปขุดบ่อปลา หนึ่งพันห้าร้อย บาท
นายวินัยก็ทำงานเสร็จไปทวงเงิน
สองพ่อลูกโมโหโกรธว่าทำไมต้องมาทวง
โยนเป็นเหรียญให้สองร้อยบาท
นายวินัยก็โกรธสิทำไมมาดูถูกกันแบบนี้ก็เลยทะเลาะกัน
สองพ่อลูกก็เลยช่วยกันทำร้ายร่างกาย
นายวินัยเสียชีวิตแล้วก็เอาศพขึ้นกระบะไปทิ้งในคลองเนี่ยอำพราง
สุดท้ายสองพ่อลูกคนนี้ถูกจับนะคะ
นายวัญชัยสุวรรณพาณิชย์อายุห้าสิบสี่ปี
และนายฤทธิเดชสุวรรณพาณิชย์อายุ ยี่สิบเก้า ปี

พฤติการของเขาคือแทงไปแบบโอ้โหยี่สิบกว่าแผล

ผู้เสียชีวิตคือนายวินัยสง่าธุระอายุห้าสิบเอ็ดปี
ซึ่งจริงแล้วก็เป็นเพื่อนบ้านกันนี่แหละ
พอฆ่าเสร็จแล้วเนี่ยเอาศพขึ้นรถกระบะไปทิ้งลงกลางคลอง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบหก พฤศจิกายนแล้วนะคะ
เกิดขึ้นภายในบ้านของนายวัญชัย
อยู่บ้านเลขที่สองศูนย์เก้าอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร
ซึ่งอยู่ใกล้กับชายแดนไทยพม่า

อย่างที่บอกค่ะว่านายวัญชัยเนี่ย
ว่าจ้างนายวินัยมาขุดบ่อปลา
ค่าจ้าง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ

นายวินัยก็เลยมาทวงเงินค่าจ้าง

จากนั้นเนี่ยนายฤทธิเดชคนเป็นลูกเห็นพ่อทะเลาะกันอยู่เนี่ยนะ

คว้ามีดปลายแหลมรุมกันแทงค่ะ
แทงนายวินัยไปหลายจุดนะยี่สิบกว่าแผลค่ะ
พอนายวินัยล้มปาดคอซ้ำไปอีก
พอเห็นว่านายวินัยเสียชีวิตเขาช่วยกันนะคะ

พอช่วงค่ำสองพ่อลูกก็ช่วยกัน
เอาศพนายวินัยใส่กระบะพาไปโยนทิ้ง
จากสะพานมิตรภาพรับร่อหินแก้ว
สูงจากผิวน้ำไปประมาณสิบเมตรนะคะ
ห่างจากบ้านที่เป็นจุดเกิดเหตุประมาณเจ็ดสิบกิโลเลยนะ
ขับไปไกลเจ็ดสิบกิโลเพื่อทิ้งศพ

พ่อลูกโดนข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

ก็ได้มีการสอบถามเกี่ยวกับเรื่องหลักทรัพย์
การยื่นประกันตัวแต่เหตุการณ์นี้
พนักงานสอบสวนบอกว่ายังไม่อนุญาต
เพราะว่ายังต้องสอบปากคำเพิ่มเติมก่อน
ซึ่งก็ได้มีการชี้แจงทำความเข้าใจกับญาติผู้ต้องหานะคะ
ว่าเดี๋ยวมีสิทธิ์ขอยื่นประกันตัวก็คือในชั้นศาล

สารท่านจะให้ประกันตัวหรือเปล่า
ทางญาติของผู้ต้องหาทั้งสองคนก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะคะ

นางสำเนาปานวัยอายุสี่สิบหกปีภรรยาของนายวินัยผู้ตาย
และนางสาวนุชชนาศสง่าธุระอายุยี่สิบสามปีลูกสาวของผู้ตาย
พร้อมกับญาติญาติก็ไปพบพนักงานสอบสวนสพท่าแซะค่ะ
ก็ไปติดตามความคืบหน้าเรื่องคดีนะคะ
แล้วก็บอกพนักงานสอบสวนว่าขอคัดค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนและชั้นศาลได้ไหม
เพราะว่าพฤติกรรมของผู้ก่อเหตุสองพ่อลูกโหดเยี่ยมมาก
เป็นคนมีฐานะด้วยเป็นเศรษฐีเลยดีกว่า
เป็นเจ้าของสวนทุเรียนเยอะมากนะคะ
ก็กลัวว่าถ้าได้รับการประกันตัวออกมากลัวจะถูกคุกคามกลัวจะไม่ปลอดภัย
นางเกษราสง่าธุระอายุห้าสิบหกปีคนนี้เป็นสะพ้ายของผู้เสียชีวิตค่ะ
ก็บอกว่าฆาตกรเนี่ยโดยเฉพาะพ่อเนี่ยนะ
ตัวพ่อเนี่ยเลือดเย็นมากนะ
เพราะหลังจากก่อเหตุเสร็จฆ่าเขาเอาศพเขาไปโยนทิ้งคลองเพื่ออำพรางเนี่ย
เขายังมาช่วยออกตามหาด้วยนะ
คือภรรยาของผู้ตายเขาบอกว่าผู้ตายหายออกจากบ้านไปแล้วไปไหนไม่รู้

พ่อคนนี้คนที่ก่อเหตุฆ่าเขาเนี่ยทำเนียน
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไปช่วยตามหาด้วย
ก็บอกว่าโอ้สงสัยหลงป่าหรือเปล่าช่วยตามหาไม่พอ
จัดข้าวปลาอาหารไปให้คนอื่นที่เขาช่วยตามหาด้วยนะ

เข้ามาช่วยห้า อืม เขาไม่นุ่ไม่ใช่เมียเขาเป็นคนพูดลูกสามีเขาเป็นคนพูดแต่ตอนที่ว่าพวกเรามาอยู่กันที่บ้านแล้วเขาก็ เขาก็ตามมานะเขาขี่รถเครื่องมาจอดหน้าบ้านเขาบอกว่าคนห้าทั้งคนนะ ต้องช่วยกันห้าเลยนะ
อืมก็ทางพี่สะพ้ายของผู้ตายเขาบอกว่า
ไม่เชื่อว่าคนฆ่านายวินัยจะมีแค่สองคนพ่อลูกนี้นะ
เพราะว่ารถจักรยานยนต์ของผู้ตายที่ขี่ไปบ้านของผู้ต้องหาหลังเกิดเหตุ
ถูกนำไปทิ้งไว้ในป่าซึ่งมันอยู่ไกลมาก
จากจุดที่สองพ่อลูกรุมทำร้าย
แล้วก็เอาศพขึ้นรถกระบะไปโยนทิ้งคลอง
ซึ่งมันก็ห่างไกลกันคนละทิศคนละทาง
ตั้งข้อสังเกตว่าจะมีคนที่ช่วยกันทำร้าย
แล้วก็ฆ่าเขาเนี่ยแล้วก็เอาศพไปทิ้งอำพลางแบบนี้
มากกว่าสองพ่อลูกนี้หรือไม่
ส่วนลูกสาวของผู้ตายบอกว่าหลังจากเข้าพบพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีนะครับ
ก็ได้ขอให้อย่าให้ประกันตัวผู้ต้องหา
เพราะว่าผู้ต้องหาทั้งสองคนพฤติกรรมโหดเยี่ยมมาก
เกรงว่าจะหลบหนีแล้วก็จะออกมาข่มขู่ญาติฝ่ายของผู้เสียหาย
ยืนยันว่าพ่อของเธอไม่เคยมีเรื่องกับผู้ก่อเหตุมาก่อน
สามารถสอบถามคนในชุมชนได้ว่าพ่อของเธอนั้นเป็นคนแบบไหน
ปกติพ่อเป็นคนใจดีใจเย็นเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนคนอื่นด้วยนะฮะ
แล้วคนที่มาฆ่าพ่อเนี่ยสาเหตุก็เพียงแค่
พ่อไปทวงเงินค่าจ้างที่รับจ้างขุดบ่อปลา
ซึ่งมันก็เป็นเงินที่เขาไปรับจ้างทำงาน
ใช่เป็นเงินที่เขาจะต้องได้
ใช่ทำไมถึงต้องมาทำกันขนาดนี้เนี่ยลูกสาวก็ถาม
เหตุที่มันเกิดขึ้นมันรุนแรงเกินมัน มันต้อง
ต้องเอาความยุติธรรมให้ถูกต้องที่สุดนะคะ
พ่อเสียไปมันเสียเสาหลักของบ้านเสียทุกอย่างค่ะ
มันร้ายแรงสำหรับครอบครัวหนูร้ายแรงมาก
มันไม่น่าจะเกิดขึ้นแค่เรื่องแบบนี้
หนูต้องการความยุติธรรมให้พ่อยังไงพ่อก็ไม่อยู่แล้ว
แต่ว่าไม่อยากให้อยากให้มันถูกต้องที่สุดนะคะ
ต้องการแค่นั้นต้องการความชัดเจนแค่นั้น

พันธุ์ตำรวจโทพนันหมุนวงรองผู้กำกับการสอบสวนสพท่าแซะบอกว่า
เบื้องต้นคัดค้านการประกันตัวทั้งสองพ่อลูก
เนื่องจากต้องเร่งทำเอกสารรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม
รวมทั้งนำศพของนายวินัยผู้ตายไปให้ทางสถาบันนิติเวศ
จังหวัดสุราธานีผ่าชนะสูตรศพและบาดแผลอย่างละเอียดอีกครั้ง

ก่อนที่จะนำตัวสองพ่อลูกไปขออำนาจสารฝากขังในวันพรุ่งนี้นะคะ